คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างหลายคนยิ้มหน้าบานหลายคนน้ำตาตกนะคะสำหรับการออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่จะไม่เกิดขึ้นกับเธอคนนี้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยออกมาประกาศนะคะว่าช่วงเข้าพรรษาของงดเสี่ยงโชคแต่คุณผู้ชมล่าสุดเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เมื่อวานนี้สิบหกสิงหาคมวันออกรางวัลสาว
ฟ้าอดใจไม่ไหวโพสต์ในอินสตาแกรมแบบชำๆอวดภาพลอตเตอรี่เป็นตับๆเลยค่ะเธอบอกว่ากะว่าจะหยุดอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ
แต่ในเมื่อได้รับเมตตามีพญานาคมาเข้าฝันซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เป็นนิมิตย้ำบอกเธออยู่ตลอดก็ต้องขอน้อมรับไว้หน่อย
เลขสามหกสี่จำนวนสามสิบใบนะคะ
คำนวณคร่าวก็ได้เงินหน่ออยู่ที่แสนสองหมื่นบาท
ซึ่งเฟี้ยฟ้าวก็บอกว่าจะนำโชคที่ได้มาเนี่ย
ไปสร้างพญานาคแม่ย่าธานีให้สำเร็จนะคะ
ส่วนเจ้าพ่อใบ้เลขขาประจำค่ะพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย
โอ้โหงวดนี้เกือบจะได้รางวัลที่หนึ่งแล้วเชียวนะคะ
แต่ด้านพลาดไปนิดนึงเฉียดรางวัลที่หนึ่งไปแค่ตัวเดียว

ของเขามี เก้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ของผมมี
เก้าห้าห้าแปดหนึ่งหนึ่งโอ้ยเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งครับท่านผู้ชม

แต่ได้รางวัลปลอบใจไปไม่น้อย
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวอยู่ที่

เพราะว่าถูกตั้งยี่สิบห้าใบ
คุณผู้ชมคูณสองพันกันเอาเองนะ
ก็รับทรัพย์ไปอยู่ประมาณห้าหมื่นบาทกันเลยทีเดียวนะคะ
แหมไม่รู้ว่า ดวงทำด้วยอะไรนะ
แต่ละคนนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
คือต้องบอกว่าลอตเตอรี่ไม่ได้ทำให้ใครรวยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนนะ

และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ